เรื่องความรักไม่มีปัญหาแต่เรื่องสุขภาพนิดนึง
ละกันล่าสุดเนี่ยติดโควิดไปแล้วคุณผู้ชมค่ะอะอัปเดตตอนนี้เป็น
ยังไงบ้างพระคุณเมื่อช่วงเมื่อวานนี้
ข้อความเลยบอกว่าแจ้งข่าวว่าตัวเขาติดโควิด สิบเก้า

แล้วก่อนหน้านี้เพิ่งจะมีอาการเจ็บคอมึนหัว

ก็เลยขอออกมาแจ้งข่าวนะ
ให้เฝ้าระวังอาการของตัวเองด้วยค่ะ
รวมถึงนี่ขอโทษผู้จัดงานต่างนะคะ
ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยค่ะ

ได้เข้ามาส่งกำลังใจด้วย

ทางด้านสาวเฟย์เองค่ะหลังจากที่ทราบว่า
ตอนนี้ผลยังเป็นลบอยู่นะคะ

ในวันวาเลนไทยปีแรกของทั้งคู่ด้วย
ด้วยการส่งดอกทานตะวันให้
แล้วก็วีดีโอคอลคุยกันไปก่อนละกันนะจ๊ะ

ดูภาพในวีดีโอคอลตาหวานซึ้งมาก
เป็นอะไรอะคะอาการป่วยหรือว่ามันตาเชอะ

ไม่ใช่เอฟเฟคโควิดนะในการที่แบบตาหวานเยิ้มอะไร

อิจฉาตาร้อนไงเธอ

แต่ถ้าอ่านไปแล้วน้ำตาไหลช่วยหน่อยนะ